แต่เดี๋ยวมันมีคำตอบด้วยทางวิทยาศาสตร์ว่ายังไง

เห็นบ่ นี่นี่นี่นี่ครับท่านผู้ชมนี่กระสือครับ

โอ้ ท่านผู้ชมนะครับนี่
นี่ไฟนี่ โอ้ลูกไฟใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม อือ
ได้ยินไหมได้ยินพี่พูดไหมพี่อู้

แล้ววิ่งไปดูกันเต็มเลยอะคุณดอมดูดิ

ใช่แล้วบางคนก็วิ่งไปถ่ายคลิปไปถ่ายกันใหญ่เลยนะคะ
ก็ตื่นเต้นแตกตื่นกันน่ะพากันไปดูแสงไฟนี่แหละค่ะ
ลอยขึ้นมาเหนือท้องฟ้ากลางหมู่บ้านค่ะ
หมู่บ้านเจริญสัมพันธ์ที่อำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ
มันเป็นลูกไฟลักษณะสีแดงกลมโต
กระพริบแสงหวาบหวาบหวาบลอยอยู่เหนือต้นไม้ตรงทุ่งนา
ชาวบ้านพยายามเดินเข้าไปหาแสงไฟประหลาดอันนี้ที่มันลอยไปมา
ไม่รู้นะว่าเป็นแสงอะไรแต่อยากจะไปรู้
เสียงในคลิปบางคนพูดกระสือ
เออนี่อย่างนี้ด้วยนะบางคนบอกเป็นผีโพง
ทีมข่าวเราเลยไปดูซะหน่อยไหมอ่าไปดูหน่อยไปดูหน่อย
ตรงจุดที่เป็นดวงไฟปริศนาไปเจอกับคุณนัฐกิจค่ะ
นายนัฐกิจเล่าให้เราฟังแบบนี้
บอกเมื่อคืนเลยเนี่ยที่ถ่ายคลิปกันได้อะ
ตัวเขากับเพื่อนเจ็ดคนนั่งเล่นกันอยู่ที่หน้าบ้าน
แล้วก็เห็นไอ้ดวงไฟเนี่ยบริเวณยอดต้นมะพร้าว
ก็เลยตะโกนบอกเพื่อนเฮ้ยเอามือถือมาถ่ายกันก่อนเร็ว
แล้วก็วิ่งส่องไฟก็เอาไฟจากมือถือบ้างไฟจากอะไรบ้าง
ส่องไปไล่ตามดวงไฟที่เห็นไปค่ะ
แล้วก็เห็นว่าลูกไฟอันนี้ที่เห็นวิบวาบอยู่น่ะ
ญ่กว่าลูกบาสเก็ตบอลสีแดงสด
โอ้โห ใหญ่กว่าลูกบาสอีกนะ จอมปลวกเหรอคะ
เคลื่อนไหวแบบช้าลอยสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรไปทางทุ่งนา
แล้วไปตกที่ป่าช้าเก่าที่มีจอมปลวก
ระยะทางที่เห็นลูกไฟเคลื่อนที่เขาบอกว่าสักสองร้อยเมตรเลยนะ
ส่วนตัวเจ้าตัวบอกแบบนี้คุณนัฐกิจบอกผมว่ามันไม่ใช่โดรนนะ
เพราะชาว บ้านแถวนี้มันไม่มี ใคร มาเล่นหรอกโดรนแบบนี้นะคะอันนี้ ตามที่อยู่ในคลิปเมื่อคืนที่วิ่งเนาะ
หรือเขาเรียกกันว่าเป็นทะมบเหรอทะมบหรืออะไรสักอย่างอ่านผิดขออภัยด้วย
บางคนบอกว่าเป็นกระสืออ่าแต่ภาษาพื้นเมืองเขาก็เรียกเป็นอย่างนั้นนะคะ
หรือผีโพงกันแน่หลายคนเชื่อแบบนั้นตามความเชื่อของปู่ย่าตายาย แล้วเราวิ่ง ตามไปดู
เขาบอกระแวกนี้นะคะมีคนที่มีวิชาเล่นของหรือคุณสัยด้วย
แล้วก็เมื่อคืนดันเป็นวันโกนพอดีก็เลยเป็นความเชื่อของชาวบ้านว่า
คนที่เล่นของจะปล่อยของออกมาหากินยืนยันว่าเขากับเพื่อนไม่ได้สร้างคอนเทนต์ค่ะ

พอน้องมันส่องไปปุ๊บมันมันก็ขึ้นอีก
อันนี้ตามที่อยู่ในคลิปเมื่อคืนที่วิ่งเนอะ ใช่ครับ

เขาคอมเมนต์มาว่าเป็นโดนเป็นทำคอนเทนต์อะไร
มันไม่ใช่โดรน ส่วนตัวเราไม่เคย เคยเห็นไหม
เห็นแต่ว่าจะมีคนอยู่บ้านเคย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
อาจารย์ดรวิรชัยพุทธวงศ์ค่ะ บอกดึงสติชาวเน็ตก่อน อย่าด่วนสรุปจากคลิปที่บอกว่าเป็นผีโพงหรือกระสือ เพราะเขาบอกว่าหมู่บ้านอยู่ในเขตอำเภอเมืองไม่ใช่หรอ มีความเป็นไปได้ หลายอย่างที่คุณจะเห็นแสงกระพริบ

ณะของการ ดูสภาพอากาศนะครับตรวจสอบทางอากาศเนี่ยก็จะมีไฟกระพริบอย่างนี้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้อย่างน้อยก็สามแนวทางแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมาบวกกับอีกหนึ่งแนวทางก็คือผีโพง กระสือเนี่ยนะก็ยังถือว่ายังสรุปไม่ได้เป็นเป็น ผีเป็นกระสือนะครับหรือว่าเป็นสิ่งอื่นที่มนุษย์ทำขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้อง
ต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ต้องพิสูจน์ให้ชัดเจนก่อนนะครับ เออเนี่ยถ้าฟังจากอาจารย์ออสนะคะในความในมุมของทางวิทยาศาสตร์นะก็มันอาจจะเป็นโดรนเสาสัญญาณวิทยุหรืออุปกรณ์พยากรณ์อากาศที่มันจะมีไฟกระพริบแบบนี้ได้เหมือนกันนะ ก็ใช้วิจารณญาณก็แล้วกันนะคะ ครับ อืม